คุณวรเชษเอ็มเปียหรือเชษสมายบัฟเฟอโล
เป็นอดีตมือกลองวงล็อกชื่อดัง
ร่วมกับชมรมนักวิ่งนักกีฬาและประชาชนในสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ก็คือคุณเชษสมายบัฟเฟอโลเขาจะวิ่งวนไปนี่แหละ

เมื่อวานนี้ก็ทำกิจกรรมวิ่งรับบริจาคการกุศลในโครงการ
ให้ถึงเก้าอย่างพอเพียง
เงินจากโครงการนี้เอาจะเอาไปมอบให้กับพี่ตูนค่ะ
สมทบเก้าคนละเก้าต่อไปนะคะ
โดยเริ่มวิ่งจากจุดสตาร์ทบ่ายโมง
ออกบริเวณที่หน้าที่ว่าการอำเภอสัตหีบ
ก็วิ่งผ่านศูนย์ราชการมุ่งหน้าสู่ถนนสุขุมวิทย์
จนถึงจุดหมายปลายทางที่สี่แยกกิโลเมตรที่สิบ

รวมระยะทางเมื่อวานนี้ สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ
โดยได้รับความสนใจและกระแสตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดี
โดยเงินบริจาคที่ได้รับมีจำนวนกว่าห้าแสนบาทค่ะ
ซึ่งจะโอนเข้าบัญชีของโครงการเก้าคนละเก้าต่อไป
จากนั้นวิ่งกันตั้งแต่บ่ายเนี่ยนะคะ
บวกไปสี่ชั่วโมงห้าโมงเย็น

นำทีมนักวิ่งออกวิ่งต่อเลย
ระดมทุนร่วมสมทบกับเก้าคนละเก้า
ในอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
สตาร์ทอีกทีที่ที่ว่าการอำเภอบ้านฉาง
วิ่งไปตามสุขุมวิทย์ไปที่วัดบ้านฉาง
และกลับมาที่จุดสตาร์ทก็คือที่ว่าการอำเภอบ้านฉาง

ตอนบ่ายวิ่งไปสิบเอ็ดใช่ไหมคะ
ก็เย็นวิ่งอีกแปดกิโล

มารอบริจาคกันเป็นจำนวนมากนะคะ

พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านฉางที่ออกมาต้อนรับด้วยความอบอุ่น
ส่วนยอดบริจาคในบ้านฉางนะคะคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามแสน บาทค่ะ ครับ
ดูที่จังหวัดปฐุมธานีกันบ้าง
ประธานเครือข่ายจักรยานจิตอาสาเมืองปฐุมธานี
พร้อมกับนักปั่นกว่า สี่สิบ คน
ก็ร่วมกันปั่นจักรยานทำความดีไปตามสถานที่ต่าง
ไม่ว่าจะเป็นที่ตลาดสดเทศบาลเมืองปฐุมธานี
วัดศาลเจ้าวัดมะขามอำเภอเมืองปฐุมธานี
แล้วก็ที่วัดโบดในอำเภอสามโคกครับ
เพื่อเป็นการขอรับเงินบริจาคจากพ่อค้าแม่ค้าประชาชน

เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับ
ซึ่งยอดเงินบริจาคได้ทั้งสิ้น

และก็จะนำไปมอบให้กับพี่ตูนในวันนี้นั่นเองนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้คุณพ่อของพี่ตูนนะ

โครงการที่ลูกกำลังทำอยู่
คุณพ่ออนุรัติคงมาลัยนะครับ
บอกว่าก็ตนเองแล้วก็ภรรยาเนี่ย

เพราะว่าคุณตูนเป็นคนที่ทานอาหารค่อนข้างยาก
คุณพ่อบอกแบบนี้แม่ต้องคอยกำชับด้วยนะ
เพราะว่าออกกำลังกายเป็นเวลานาน
ก็จำเป็นต้องมีสารอาหารไปเลี้ยงร่างกายให้เพียงพอนะ

สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาดูแล

แต่ว่าถ้าลูกทำแล้วมีความสุขคนเป็นพ่อแม่ย่อมมีความสุข
เช่นกัน รวมถึงภูมิใจและดีใจมากที่ลูกชายเนี่ยวิ่งทุ่มเทร่างกายเพื่อประโยชน์คนส่วนรวม จนคนทั่วประเทศยกย่องเป็นฮีโร่ก็ถือว่าเป็นเกียรติให้กับคร
ครัวของเรามากเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นคำเปิดเผยของคุณพ่อเมื่อวานนี้
หลังจากที่ได้อยู่กับลูกชายในวันพักผ่อนด้วย
เพราะเมื่อวานเป็นวันพ่อแห่งชาติ